ต่อไปนี้เนี่ยเราเชื่อว่าสาวหลายคนเป็น
คุณพลอยก็เป็นเหมือนกัน ถึงจะมีสามีถึงจะมีแฟนแล้วแต่ว่ากรี๊ดหนักมาก อะไร
ไปดูกันซะหน่อยสิ มีใครบ้างคนนี้แน่นอนเจ้าประจำค่ะโอปอปนิสราค่ะ แม่โอ
เป็นที่รู้กันดีนะว่าเธอเป็นติ่งพระเอกเกาหลีมาตั้งแต่สมัยเรียน
ซึ่งท็อปทีในดวงใจเธอคลั่งมากก็ได้แก่พระเอกดังเลยนะ
มีกงยูค่ะมีพักโบกอมมีโชจีซบนะคะ

ชนิดว่าใครห้ามว่าใครห้ามแตะนะจ๊ะ
ส่วนสามีที่น่ารักหมอโอ๊คสมิทเป็นยังไงล่ะ
ก็เข้าใจไม่เคยว่าแถมยังชมว่าโอ๊ยเมียผมอะน่ารักเออค่ะ
เช่นเดียวกับคุณแม่สุดแซ่บนิวเคลียร์หันศานะคะ

ซีรีส์เรื่องไหนมาแม่ดูหมดเลยค่ะ
ข้างไคล้จนถึงจับลูกชายน้องไทก้านะ

น่ารักมากเลยนะคะก็จับแต่งแบบเกาหลีซะเลยละกัน
แต่ว่าไทก้าได้อยู่นะหน้าเกาหลีได้อยู่นะ
ดีเจเพชจ้าก็ใจปั้มค่ะทำฝันของเมียให้เป็นจริงนี่
เขาชอบแบมแบมมากนะคะไปขอลายเซ็น

ไปขอลายเซ็นแบมแบมให้ภรรยาเหรอ?
ให้ภรรยาด้วยให้กับคุณนิวเคลียร์ด้วยน่ารักจริง
ต่อกันที่คนนี้เลยดีกว่านะคะปิดท้ายค่ะ
คุณเอ๋พรทิพย์ค่ะภรรยาสุดที่รักของพี่ป๋อนั่นเอง
เธอเนี่ยคนนี้ติ่งเกาหลีนัมเบอร์วันเหมือนกัน
โควิดที่ผ่านมานะเออซีรีส์เรื่องไหนดูหมดทุกเรื่อง
นะคะเออติดงอมแงมจริง
ส่วนเกาหลีในดวงใจเอ๋หนึ่งในนั้นก็คือพักโบกอม
เคยไปกรี๊ดถึงหน้าเวทีเลยนะไม่ธรรมดา

เหอะมากจับสามีแต่งตัวเหมือนไอ้นี่ไปเลยโอป้าสารังเฮ่ไปเลยค่ะ
เขาเหอะอยู่แล้วคือเดี๋ยวนี้มันจะมีหนังเรื่องสตาร์ทอัพเนี่ย
เขาก็จะดูใช่ไหมเขาก็รู้จักเหรอพี่พี่ดูครับผมช่วงหลังผมพยายามแต่งตัวให้ดูโอปป้า
ขึ้นครับผมเพราะว่า เมียผมจะได้เคิ้มๆอย่างเงี้ยครับผม เมียผมจะได้เคิ้มๆอย่างเงี้ยครับผม เมียผมจะได้เคิ้มๆอย่างเงี้ยครับผม หลังจากที่เราพยายามแอลอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันวันนี้แหละถึงเวลา
แล้วที่คุณเอ๋จะต้องมาหลงไหลในตัวของผม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเป็นยังไงได้อยู่นะ

โทนสีเสื้อผ้าเริ่มไปแบบมน

สุดแล้วได้อยู่นะพี่ป๋อ แม่เอ๋เขาจะเคลิ้มบ้างนิดหน่อยก็ยังดี
เอาจริงคุณผู้ชมค่ะพวกเราเองก็รักของพวกเรามาตั้งนาน
ป้าเกาหลีเนี่ยคุณมาทีหลังก็รอไปก่อน
เข้าใจคุณพลอยพิมรจิตเข้าใจ ใช่